ตอนนี้ครอบครัวบัวหลวงของเรากลับมาแล้วนะคะ ขอเชิญคุณเสริมศักดิ์กับคุณธนรัตน์สวัสดีค่ะ

ก็คงจะมาอัปเดตสถานการณ์การลงทุน
นะครับแถวหนึ่งสี่ห้าเก้าแต่สุดท้ายแล้วตลาดยืนไม่ได้มาปิดที่ประมาณหนึ่งสี่ห้าศูนย์ติดลบลงไปประมาณสี่จุดนะครับ
ณจุดประมาณหนึ่งสี่ห้าศูนย์นี่ทำไมดูดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยไม่ค่อยแข็งแรงเลยไปไม่ค่อยผ่าน

ได้ครับดัชนีจริงแล้วเนี่ยทดสอบนะครับหลาย ๆ ครั้งแล้วด้วยกันนะครับแถวๆบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดนะครับ
แต่ว่าก็มีแรงขายเกิดขึ้นนะครับซึ่งถ้าเราจับตาดูเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยเริ่มมีความผันผวนละ

การปรับตัวลงมา อืมโอ้โหน้ำมันนี่รู้สึกว่าในสองสามวันนี้ปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงนะครับพี่จาก สี่สิบเก้า เมื่อวานครับใช่ครับ
เช้ามาวันนี้ดูอยู่ประมาณ แถวๆสี่สิบหก เหรียญต่อบาร์เรล เหลือ อยู่ที่โอ้โห ลงมาใ ช่ครับคราวนี้ถามว่าสินทรัพย์เสี่ยงทั้งหลายแหละตอนนี้เริ่มมีแรงขายเกิดขึ้นนะครับครับ
ไปสู่ทองคำ ซึ่งดู เหมือนเขาเรียกว่าเป็นหลุมหลบภัย อ่าอย่างนี้ตลาดทองคำถูกต้องใช่ครับ ครับ
นักลงทุนทางบ้านที่สะดวกซื้อในทองคำแท่งเกรงกำไรหรือว่าลงทุนกองทุนทองคำตรงนี้
เนี่ยน่าสนใจไหมพี่ ยิ้มเลย สบายนะแต่ว่าก็ ยิ้มเลย ฉีกยิ้มได้เลยตอนนี้
อยๆดูเข้าไปแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับแต่ดูเหมือนตอนนี้เนี่ยพี่เอกตลาด
เพราะว่าภาพเศรษฐกิจโดยรวมของโลกเนี่ย ไม่ค่อยแน่นอน เพราะงั้นเนี่ย อีกฝั่งหนึ่ง
อีกเครื่องจักรหนึ่งซึ่งจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจในปีนี้ก็คงจะเป็นทางภาครัฐ รัฐบาล
เราเห็นแล้วเมื่อวานนี้มีการขายซองประมูลในรถไฟฟ้านะครับสามสายนะครับ
เราปีนี้ทั้งปีเนี่ยนะครับเห็นว่าจะมีการลงทุนจากภาครัฐเนี่ยเยอะแยะเลยนะ

ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าความเร็วสูงทางคู่แล้วก็มีโทเวอะไรไปอีกเยอะแยะมากมายเนี่ยนะครับ

ก็คือกองทุนพื้นฐานเพื่ออนาคตแห่งประเทศไทย

เพราะมาก ใช่ครับ นะครับ อ่าตรงนี้เขาทำอะไรบ้างครับพี่ เอกครับ
ก็คือไปลงทุนในเกี่ยวกับโครงสร้างทางพื้นฐานเกี่ยวกับพวกระบบขนส่งสื่อมวลชนนะครับ
เพราะงั้นตรงนี้เนี่ยก็แทนที่ภาครัฐจะกู้เงินอย่างเดียว
ก็เลยต้องมีออกเป็นกองทุนลักษณะนี้มา

ส่วนต่างหากผลประกอบการเติบโตดีขึ้น
ครับโอเคนะครับก็คอยติดตามสำหรับตัว
Thailand Future Fund ซึ่งคาดว่าน่าจะมีในปีนี้
น่าสนใจ ครับผมใช่ครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะคะคุณเสริมศักดิ์แล้วก็คุณธนรัตน์
จากครอบครัวบัวหลวงค่ะ สรุปกันง่ายๆ ตอนนี้นักลงทุน
ใครที่คิดว่าตัวเองรับความเสี่ยงได้สูงอยากจะลงทุนในหุ้นในน้ำมัน
ได้นะคะแต่ตอนนี้ค่อนข้างมีแรงขายอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าเป็นสินทรัพย์ความเสี่ยงสูงผันผวนตลอดนะ
ไปเลยค่ะกองทุนทองคำตอนนี้เขาบอกว่ายิ้มออก
เพราะว่าทำนิวไฮด้วยคนยังคงเทใจไปที่การลงทุนในทองคำอยู่
เพราะว่าเป็นสินทรัพย์ความเสี่ยงต่ำเลือกเอาได้เหมาะแบบไหน
พร้อมแบบไหนเลือกแบบนั้นนะคะส่วนกองทุนที่ว่ามาเมื่อสักครู่นี้